เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตามกันเช่นเดียวกับเรื่องของไฟไหม้
ที่ซอยนราธิวาสราชนครินสิบแปดนะคะ
ซึ่งล่าสุดนี้ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
ก็จะเข้าไปตรวจสอบอาคารนี้เพื่อดูความแข็งแรง
เพื่อดูโครงสร้างอาคารว่ามั่นคงดีอยู่หรือไม่นะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็จะลงพื้นที่ไปเป็นครั้งที่สองเพื่อไปตรวจสอบเช่นเดียวกันนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาแล้วก็มีชาวบ้านนะคะ
ได้แจ้งว่ามีกลุ่มควันมีไฟปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องมาตรวจสอบเรื่องนี้ว่ายังคงเกิดเพลิงไหม้อยู่หรือไม่
เพราะว่ามีการแจ้งมาว่ามีกลุ่มควันนะคะ
หรือว่ามีควันยังคงลอยอยู่ในพื้นที่บริเวณของอาคารสูงเก้าชั้น
ภายในซอยนราธิวาสราชนครินทร์สิบแปดซึ่งเป็นสถานที่ที่เกิดเพลิงไหม้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเป็นครั้งที่สอง
เพราะว่ามีการแจ้งเข้ามาแต่ว่าหลังจากที่ตรวจสอบแล้วก็พบว่าไม่มีแสงเพลิงค่ะ
เป็นเพียงกลุ่มควันเบาบางที่คาดว่าจะเกิดจากความร้อนที่สะสมอยู่ภายในผนังปูนเท่านั้นนะคะ
ส่วนทางด้านนายสุทัศน์รุจินรงค์ผู้อำนวยการเขตยานนาวา
ก็บอกว่าทางสำนักงานเขตได้ประกาศให้อาคารที่เกิดเหตุนั้น
เป็นพื้นที่ควบคุมห้ามเข้าตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารค่ะ
ซึ่งในวันนี้คณะกรรมการกองควบคุมอาคารสำนักงานโยธากรุงเทพมหานคร
เข้าตรวจสอบพื้นที่ตัวอาคารและโครงสร้างอาคารว่าได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใด
โพงพางบอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร
ได้เข้าเก็บหลักฐานตั้งแต่บริเวณชั้น๓
จนไปถึงชั้นบนสุดครบถ้วนแล้วค่ะ
ว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะใช้เวลาพอสมควร
ในการตรวจพิสูจน์โดยละเอียดอีกครั้ง
รวมไปถึงบอกได้ว่าสาเหตุเพลิงไหม้

เพราะว่ามีการบอกมาว่าอาจจะมาจากการไหว้เจ้า
จากการจุดทูบเทียนหรือสาเหตุอื่น
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดนะคะ
ซึ่งหลังจากการตรวจสอบพื้นที่ก็คิดว่า

โดยทางตำรวจนั้นก็ได้คืนพื้นที่ให้กับเจ้าของบ้าน
กวาดทำความสะอาดแล้วด้วย

นายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
พระบรมราชุปธรรมพร้อมกับทีมงาน
ก็เตรียมเข้าสำรวจและวิเคราะห์สภาพอาคารที่เกิดเพลิงไหม้
และข้อมูลมาตรฐานความปลอดภัยด้านอัคคีภัย
สำหรับอาคารสูงในวันนี้เวลาบ่ายโมงด้วยนะคะ